คุณเกือกชัยคุณโทเนี่ยก็พาไปดูกัน
เพราะว่าครั้งนี้นะครับเรื่องของการออกแบบ

ใครได้มัสคอตตัวนี้ไปเนี่ย
จะร่ำรวยนะครับไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยครับ

เป็นสัตว์ในตำนานที่ถูกนำมาเป็น
มาสคอตประจำการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

ตามตำราว่าไว้เป็นสัตว์ของวัดพระธาตุ
ดอยเขาควายในจังหวัดเชียงราย

เข้ากับหลักธรรมทางพุทธศาสนาด้วย
โดยว่าจำนวนสี่หูและห้าตานั้น

เมตตากรุณามุฒิตาอุเบกขา
และศีลห้าอยากให้ทุกคน
รักษาศีลภาวนายึดถือสิ่งเหล่านี้
ชีวิตจะพบแต่ความสุขตลอดกาล
ยาให้หมดได้นะ แต่ละคนแต่ละเรื่องมาเนี่ยเกิดที่ซ้ำกันก็มีไม่ซ้ำกันก็มี ช่วยในด้านร่ำรวยในด้านค้าขายคุ้มครองรักษาขัดแคล้วปลอดภัยค้าขายร่ำรวย ไปรถไปเรือไปเหนือลงใต้ก็เชิญท่านไปด้วยนะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุไปภัยอะไรในชีวิตคนเนี่ยท่านจะปลอดคุ้มครองปลอดภัยนี่นะ อ่าแบบนี้เขามีมีตำนานอยู่แล้วมี
ทำให้เรื่องเล่าของแมงสี่หูห้าตา
ถูกพูดถึงกันมากขึ้นอีกครั้ง
เพราะไม่ใช่เพียงแค่คนเชียงรายเท่านั้น
ยังมีนักกีฬาจากทั่วประเทศที่ศรัทธา

เดินทางมาบูชาแมงสี่หูห้าตา
สุดยอดเครื่องรางแห่งโชคราบของล้านนา
เชื่อกันว่าคนมีไว้จะร่ำรวยเงินทองและโชคลาภ

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน